สมาคมกีฬาเรือใบจัดงานเลี้ยงต้อนรับ

นายกสมคมกีฬาเรือใบให้การต้อนรับ
พร้อมรับมอบเงินสนับสนุนจากผู้สนับสนุนคนละ หนึ่งแสน บาท พลเรือเอกไกรสรเปิดเผยว่า

นักกีฬาหน้าใหม่นี่เราก็พยายามดูนะครับ
เพราะว่าที่สมาคมทุกครั้งที่นักกีฬามาฝึกซ้อม
เราจะมีการบันทึกว่านักกีฬามาซ้อมเมื่อไหร่
เลิกเมื่อไหร่เราจะมีเลคคอร์ดทั้งหมด